ช่วงของการเดินทางประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
บางทีเราก็จะเห็นว่าหลายอาชีพ
เขาไม่ได้หยุดในช่วงปีใหม่เหมือนกับบางคน

ที่คุณอ่านข่าวบอกว่าตอนกลางคืนเขาจุดพลุ

ตอนเช้าวันที่หนึ่งดิฉันก็ไปทะเล
ปรากฏว่าโอ้โหในน้ำทะเลนี้มันเต็มไปด้วยแบบเศษพลุเต็มไปหมดเลย
แล้วพื้นที่ของชายหาดนี่ขยะเต็มไปหมด

เขาก็ต้องเก็บกวาดต้องทำความสะอาดกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ได้หยุดเหมือนกันคือตำรวจค่ะคุณผู้ชม
คือคอยอำนวยความสะดวกคอยบริการเรื่องการจราจร
ให้กับประชาชนทีนี้มีภาพ ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล ครับ
เขาชื่นชมตำรวจค่ะเป็นตำรวจวังน้ำเขียว
คือไม่ได้หยุดที่ว่านี้ต้องนั่งทานข้าวแบบนี้

นั่งกินมันข้างทางแบบนี้เลยค่ะ

ได้จะไปกินตรงไหนก็ไม่ได้เนี่ย
ทำงานแบบ ตลอดเลยนะ เอ็นดูอะ
แล้วคนก็แชร์ภาพนี้กันคนก็ชื่นชมไง
บอกว่าโอ้โหนี่พี่ตำรวจนอกจากจะไม่ได้หยุดปีใหม่แล้ว
ดูสิคะเวลาปฏิบัติหน้าที่เวลากินข้าว

ถูกต้องเพราะว่ามันจะแยกไปเบรกไปพักอะไรไม่ได้เลย
ซึ่งจราจรของไทยก็ต้องรับบทหนักในช่วงแบบนี้
บนโลกออนไลน์ในเพจ Police Thailand

กินข้าวกล่องค่ะอยู่ข้างถนนเลย
ปฏิบัติหน้าที่ดูแลการจราจรช่วงปีใหม่ไปด้วย
แล้วก็เขียนข้อความนะบอกว่าตำรวจไทยหัวใจประชาชน
ตำรวจวังน้ำเขียวทิ้งจุดไม่ได้
ต้องเร่งระบายขาลงสายสามศูนย์
ตรงนั้นรถมันเยอะไงคนสัญจรเยอะ

ก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวัง
ทางลงเขาต้องนั่งกินข้าวกลางถนนแบบนี้
พอมีการแชร์โพสต์นี้ไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะที่คุณตำรวจทำหน้าที่อย่างทุ่มเท
แล้วบางคนนะที่เขาต้องใช้เส้นตรงนี้

พอเขาเห็นเจ้าหน้าที่แบบนี้ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
ก็ลงมีเอาน้ำเอาขนมไปให้กำลังใจ
ไปให้กับตำรวจสวัสดีปีใหม่แบบนี้ด้วย
เป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนายแล้วกันนะฮะ
ก็ยังคงทำงานกันต่อเพราะว่าคนยังเดินทางกลับมาไม่ครบ
อีกสักวันนี้พรุ่งนี้คงจะเหนื่อยต่อไป
แล้วดิฉันว่าคนน่าจะไปเยอะวันอาทิตย์อีกเหมือนกัน